คุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นหน่อย

แล้วไปบำบัดแล้วกลับมาเนี่ย

ผมน้องขวัญหรือใครอ่านข่าวมา

ปั๊บติดอีกติดอีกแล้วคราวนี้หนัก อย่างที่ขอนแก่นเนี่ยครับพลทหารคนนี้นะ
กลับมาเยี่ยมบ้านตอนแรกพ่อญาติก็น่าจะดีใจแหละ
แต่กลับมาไปเสพยาอีกครับไปเสพยาอีกปรากฏว่าคราวนี้คลั่งหนักเลย
จะเสพมากขึ้นนะครับไปขอตังค์พ่อพ่อไม่ให้ บ้านเละเลยฮะ
คือมีแง่อยู่

เว้ย
อ

ฮะ เจ้าให้เรียนกี่ ว้าย เออ คนต
การนี่ยังจากผม ครับ มึงเป็นบ้าแล้วปอบมึง

ไล่ยังครับ ตีพ่อตีแม่

คุณผู้ชมเริ่มตอบมาแล้วคำถามของผม

หาไม่เจอไอ้ที่ไปบำบัดมาแล้วกลับมาหาย

เสียงกระจกแตกดังเพล้งไม่เท่าหัวใจพ่อที่แตกสลายนะเนี่ย

นี่เป็นคลิปที่พี่ชายใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายไว้ครับคุณผู้ชมครับ
เป็นคลิปเหตุการณ์ที่น้องชายแท้อารวาสหนักเลยฮะ
ทำลายข้าวของเห็นไหมครับทุบกระจกประตูกระจกหน้าต่าง
ด่าพ่อแม่ถมน้ำลายใส่พี่ด้วยเมื่อกี้
พอขอเงินไปซื้อยาบ้ามาเสพแล้วไม่ได้ตามที่ต้องการไง
พี่ชายทนไม่ไหวครับถ่ายคลิปนี้ไว้เป็นหลักฐาน
เพื่อขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานต่างฮะ

ในหมู่บ้านบัวใหญ่ตะบนบัวใหญ่อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น
ทีมข่าวลงพื้นที่นะครับบ้านหลังเกิดเหตุ
ไปพบกับนายพรมมาศรีบุญเรือง
คนนี้อายุหกสิบเจ็ดปีเจ้าของบ้านแล้วเป็นพ่อครับ
พ่อของคนก่อเหตุนั่นแหละเนี่ยพ่อชี้ให้ดูมีแผลด้วยถูกทำร้าย
แขนซ้ายพ่อเนี่ยยังมีรอยถลอกอยู่เลยครับคุณผู้ชม
ส่วนนายพีรพลศรีบุญเรืองอายุยี่สิบหกปีคนนี้พี่ชายนะ
มีบาดแผลที่สันจมูกพี่โดนอะไรอะนี่พ่อนี่พ่อชี้ดูแขนซ้ายก่อน
ส่วนพี่ชายเนี่ยสันจมูกโดนอะไรอะพี่ ไม่ใช่สันจมูกแค่นั้นนะอุ้ยนี่ไง
แขนยังมีรอยนี่ไง ช้ำเลยอะ
ใช่ฮะนี่ครับ แขนก็มีรอยช้ำนี่จมูกโอ้ดีดังไม่หักพี่
นายพีรพลเนี่ยเล่าบอกว่าผู้ก่อเหตุคือนายเจนขวัญศรีบุญเรืออายุ
น้องชายแท้นี่นะตอนนี้หนีทหาร
ทุกวันน้องชายจะไปขอเงินพ่อพ่อมาร้อยดิ
วันละร้อยครับคุณผู้ชมวันไหนไม่พอขอเพิ่ม

พอไม่ได้เงินปั๊บอารวาสสิครับนะฮะ
มันอยากยาน่ะทำลายข้าวทำลายของพังประตูหน้าต่าง

บางวันเสพยาบ้าเยอะครับหลอนหลอนทำร้ายร่างกายพ่อจนเจ็บฮะ
เขาเข้ามาห้ามก็ถูกน้องชายใช้ไม้ตี
โดนไม้ตีนะครับที่สรรจมูกที่เป็นแผลบวมนะฮะ
ที่ผ่านมาไปแจ้งแล้วผู้ใหญ่บ้านตำรวจสพน้ำพอง
มาจับไปส่งโรงพยาบาลหน่อยเถอะนะจะเอาไปบำบัดไปรักษา
แต่เตียงไม่ว่างครับโอ้โหเตียงไม่ว่าง
แสดงว่าคนเสพยาบ้าเยอะนะฮะ
ต้องรับยากลับมากินที่บ้านครับ
แล้วก็กลับมาเสพยาอีกคราวนี้คลั่งหนักเลย
พี่บอกว่าถ้าเป็นอย่างนี้นะพ่อโดนอีกแน่
ผมก็ไปห้ามผมเป็นคนห้ามครับ
เขาก็เลยเขาไม่พอใจเขาไม่พอใจ
เขาเลยโมโหมาทำผมอย่างนี้
อย่ามายุ่งกับกูอย่างเงี้ยครับ
โกรธแค้นน้องไหม

อยากให้น้องเขาเลิกครับ

น้องติดยามานานหรือยัง

ที่ว่าที่ว่าขนาดหนักก็แค่แค่ปีปีที่แล้วครับ
ปีที่แล้วคือปีที่เขาเกณฑ์ทหารนะ ใช่ครับ กลับมามาเล่น

เป็นปนเป็นที่เป็นในตามในคลิปเลยครับ
นายพรมมาพ่อของผู้ก่อเหตุเนี่ยนะ

มันจบมหกมันก็ติดแล้วที่พ่อรู้
พอเกณฑ์อาหารไปมันก็ยังเสพยาบ้าอยู่

เดือนก่อนลูกกลับมาเยี่ยมบ้านโอ๊ยดีใจ
แต่ทำไมจะมากลับมามาเสพยากับเพื่อน

ลื้อเอาสังกษีหลังคาบ้านไปขาย

คุณผู้ชมลองคิดดูสิครับ ฮะ นี่ครับ ไม่รู้จะหาเงินจากทางไหนแล้วพ่อไม่ให้ หายไปเลยอะ
เอาสังกษีไปขายครับ ทุกวันนี้พ่อบอกโอ้โหพ่อภาวะ
หันหลังมองอยู่เรื่อยวิงวอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาจับกลุ่มหน่อย
หรือทหารที่ค่ายมาจับไปก็ได้นะเพราะลูกหนีทหารแล้วเนี่ยตอนนี้
ก็ไปที่นึงเดี๋ยว ไปที่นึงกลับมาก็คือเอาเป็นอยากได้นี่ก็ไป
หารคือเขาก็ได้คือกัน โอ้ไปทหารให้ทหารเป็นผู้รับผิดชอบโดยตรงให้มันก็คักซะทีให้มันได้ใบออกมาเนี่ยดิ นั่น
พ่อกับพี่ชายเนี่ยเห็นพฤติกรรมแบบนี้คุณผู้ชม
เชื่อเลยถ้าปล่อยไว้นะคือตอนนี้หนีอยู่แหละ
เจนขวัญเนี่ยหนีอยู่แต่เดี๋ยวถ้ากลับมาอารวาสแน่นะครับ
โอ้โห หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะฮะยังไงช่วยเหลือหน่อยนะครับ

คำถามที่พี่เบิร์ตถามว่ามีไหมที่บอกว่าจะทำยังไง
รู้ไหมมีคนตอบเข้ามามีคอมเมนต์หนึ่งขออ่านหน่อย
เขาบอกต้องส่งไปที่สำนักของพระบิดาแล้วน่าจะหายขาด

หลายคนบอกว่ามันหายาก ติดแล้วติดอีกนะคะเอาคุณผู้ชมดูเรื่องนี้ ใช่ฮะ